จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ
สวัสดีครับ สวัสดี ครับ นะสวัสดีครบสวัสดีครับ ผมสวัสัดีครับสวัสดีครับ
มาพบกับรายการจับยามสามแต้มนะ
วันนี้เรา หลังจากสวัสดีนี่เราผมเกรงนะนี่เขาระดับแบบ หูนี่เขาระดับ โอ้โห
สุดยอดคุณเจอผมที่คุณเกรงกันเลยเหรอคุณเกรงกันเลยสุดยอด

จากการเลือกทีมเชียร์เนี่ย แหมแหมแหมแหมได้ทีเลยนะ ครับผมอะพี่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

ก็เป็นการตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะอ่าคือปกติเราจะเราจะวิเคราะห์จากอะไรนะสติตรงสติติอืมอันนี้ไม่เราใช้จับให้เปิดดูหายมูล้วนล้วนเลยหายดูล้วนล้วนอ่าวิเคราะห์บอลแบบวิถีไทยอ่าอ่าลักษณะประมาณนี้เข้าบ้างไหมมาอีกคนละเนี่ยผมชอบผมชอบคำถามแบบน
ใจหาย ไอ้จังหวะที่ผิดนี่ก็คือผิดใจหายพอกัน อืม ผมถามก่อนปกติเวลาที่ทายกันเนี่ยคือทายเรื่องของผลการแข่งขันเลยไหม หรือว่าคาดเดาไปถึงว่าอะคนนั้นเจ็บคนนี้ไม่ลงหรืออะไรอย่างงี้จ้ะใช่ มันมีมันมีอย่างงี้มันมีอย่างงี้ที่ที่บอกว่าแม่นใจหายเงี้ยอย่างแมตช์แมตช์แมนซิตี้ แมนซิตี้แมนซิตี้แมนยู ทายผลมันมันมันทายไม่ แมนซิตี้ จ้ะ

นั้นผมบอกเลยว่ารถทัวร์จอดหน้าบ้าน โอ้ยเหลืออีกนิดเดียวจะมาจอดหน้าออฟฟิศเราแล้วเนี่ย เออเหรออะใครอยากมาหาก็เดี๋ยว inbox มาหาผมได้เลย นะฮะเดี๋ยวผมบอกให้ ตึกไหนชั้นไหนจะเอาให้ละเอียดเลย เอาทีเดียวเลยน้องเองพี่ โอ้โห อะแล้วแต่ละใจคอ นะฮะ นะครับเพ ราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกก็ก็ดูประกอบการตัดสินใจแล้วกันมันก็ มันก็แม่นบ้างไม่แม่นบ้างก็ ครับผม อ่า จ้ะ อ๋อ ดูเพื่อ
ความบันเทิง ดูเพื่อความบันเทิงไป อ่าเพื่อความสนุกสนานนะครับ ถ้าไม่ถูกก็มาทัวร์ลง อ่า ใช่ ครับผม ได้ เออ ครับ แต่ถ้าถูกก็ซื้อขนมขนมอะไรมาฝากเขาได้ เออ อะแล้วแต่ สนุกสนานกัน อ่าโอ้โหนี่น่ารักจังเลย
อยากรู้ว่ารายการนี้มีมากี่เทปแล้ว อันนี้เทปที่แปด อ่า ยังมีต่อไปเรื่อย
โอ้โห ต้องมี ต่อไปสิ อยู่ที่ไพ่อยู่ที่ไพ่การเปิดนั่นแหละอยู่ เอาเหรออาร้านเปิดดีๆไหม
นี้ ครับ มั่นใจเต็มที่ครับ แน่ เอ้ย อะผมผม
ผมแซวไปแล้วว่านี่คืออินเฟรนเซอร์ฟุตบอลที่รสนิยมดีที่สุด

ผมก็ถามเลยว่าพี่แจ๊คมีอะไรจะบ่นไหมครับช่วงนี้
คือผมว่าแฟนลิเวอร์พูลก็คงบ่นกันไปหมดแล้วนะคือ
มันเป็นเหตุการณ์ที่ในช่วงสี่ปีห้าปีหลังแฟนลิเวอร์พูลไม่คุ้นชินหรอก อ่า
ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ถ้าเป็นรุ่นผมนะ
มันก็พอ เข้าใจได้ สามสิบ ปีมันไม่เคยประสบความสำเร็จ โดนมาตลอด โดนมาตลอด
แต่ว่าช่วงหลังก็ต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลดีขึ้นมาในยุคของเจอร์เก้นคล็อป ครับ
ผมว่ามันเป็นความสงสัยสำหรับแฟนลิเวอร์พูลอย่างผมมากกว่าว่า
ทีมมันก็ทีมเดิมอะแต่มันเกิดอะไรขึ้นวะ
ทั้งที่ฤดูกาลที่แล้วยังลุ้นสี่แชมป์
แต่ปีนี้กลับมาแบบมันมันเหมือนหน้ามือเป็นหลังเท้าอะไรอย่างเงี้ย
มันเกิดเป็นคำถามมากกว่าว่าเฮ้ยสุดท้ายมันเกิดจากอะไรแน่วะ
รูปแบบการเล่นไหมวิธีการเล่นที่คู่ต่อสู้เริ่มจับทางได้ไหม

ใช่ไม่มีคำตอบชัดเจนไม่มีคำตอบชัดเจนหาคำตอบไม่ได้

เรื่องฟุตบอลอะผมแถไปเรื่องอื่นเลยนะ

หนีไปเวอื่นเลย หนีเลยหนีเลยเงียบกิ๊บเลยตอนนี้ผมว่า ผมนี่ผม

อะก็ก็ว่าไปช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงพัก
พักของพรีเมียร์ลีก บอลลีกก็

วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอะ
ฟุตบอลโลกก็จะต้องมีพวกสตาร์ดาวดังของแต่ละทีม

วันนี้เราจะมาพูดถึงสตาร์ดาวดังในแต่ละทีมของศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้
ว่าจะรุ่งหรือจะร่วงในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้

คือคือจริงมันมันน่าจะเยอะอะ
ต้องกรุ๊ปไหมว่ามันมีสักกี่คนกี่มนุษย์กี่ผู้เนี่ย

แปดคนแปดสายเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบระบุไปถึงสาย
เราเราลองพูดถึงคนแรกก่อนเลยไหม เอาใครใครก่อน อะได้ เลย
แชมป์เก่าของเราคือฝรั่งเศส
ดาวรุ่งของฟุตบอลโลกคราวที่แล้วของทีมชาติฝรั่งเศส

ประธานเป้ อาจารย์เป้ประธานเป้ประธานเป้

ช่วงนี้หรือช่วงที่ผ่านมา
ว่าโอ้โห speed ความเร็วเขาเทคนิคของเขาความคมของเขาเนี่ยมันมันเหนือกว่านักเตะรุ่นเดียวกันนักเตะ คนอื่นๆไปไกลแล้วอะซึ่งระยะเวลาผ่านมาอีกสี่ปีผมว่า อ่าใช่ใช่ใช่ครับผม
มันมันยิ่งทำให้เขาพีคมากขึ้นนะ เอาโอเคในเรื่องของเกม อืม
ผมเชื่อว่าเขามีความเข้าใจเกมมากขึ้นแหละ แต่ว่า อ่าโตขึ้นโตขึ้น
การโตขึ้นของเขาเนี่ยไม่รู้ว่านิสัยนอกสนาม
จะทำให้เขาแบบว่า เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมามารวมที่เขา
หนึ่งเดียวบนโลกนี้หรือเปล่า ผมว่าถ้าเขาขจัดไอ้เรื่องพวกนี้ไปได้
ผมว่ายังไงเขาแจ้งเกิดด้วยองค์ประกอบฝรั่งเศส
มันมันพร้อมอยู่แล้ว อยู่แล้ว พร้อมอยู่แล้วเนาะอืม แต่ผมผม
ผมเห็นต่างกับพี่แจ๊คนิดนึงคือคือผมมองว่าตัวเขาอะ
ยังไงก็เก่งขึ้น แต่องค์ประกอบของฝรั่งเศสปีนี้ อืม
ดูจะดูแล้วจะมีปัญหาอยู่แดนกลางกองตรงกองเต้
ป๊อกบาที่เป็นเดอร์แบกเมื่อสี่ปีที่แล้วมันอาจจะไม่มีตัวป้อนเขา
ก็เป็นไปได้เขาอาจจะแบกอาจจะเป็นแบกคนเดียว
อาจจะอาจจะแบกคว่ำก็ได้ใครจะรู้ใครจะรู้นะครับ โอเค
ไหนพูดถึงแล้ว ได้เอาเลยไหมล่ะ เราจะเปิดไพ่เลยใช่ไหม ได้ได้
นี่คุณเอาอุปกรณ์ใดมาเพิ่มเติมวุ่นวายมากมายเนี่ย
เพื่อความหรูหราฮารุฮารา ผมเอาสองขา ไม่ใช่
มาทุกเทปเหมือนกัน พี่ตะเกริ่นหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ระหว่างระหว่างนี้กำลังสับไพ่แล้วก็เราจะเลือกไพ่ที่
เป็นตัวบ่งบอกดวงชะตาของเคลียนเป็นเอ็มบาเป้อ่า
ในฟุตบอลโลกที่กาต้ารอบนี้นะครับเดี๋ยว
หมอลันจะหยิบไพ่มาหนึ่งใบ โอเคตอนนี้คลี่ไพ่เรียบร้อย
จ้ะ อะให้แขกรับเชิญจิ้มสักหนึ่งใบไหม ได้ได้ได้ได้ได้
ได้ได้ เป็นตัวแทน อ่า เลือกมาแล้วอะ ใบนี้นะ นี่นี่นี่ อ่าอันนี้
จับตัวนี้ก่อน ปึ๊บปึ๊บ เอ๊ อ่า โอเค พี่แจ็คเล็กเลือกมาแล้ว

ไม่เกี่ยว ว่าต้องเป็นเป็นหมอรันใช่ไหมไม่เกี่ยวคือ คือจะบอกว่าหมอรันเขาก็ไม่ไม่ไม่
เขาก็จะมีข้ออ้างอย่างนี้แหละพี่แจ๊คพอคนอื่นจับก็บอกว่า
เนี่ยผมไม่ได้จับไง ผมแค่ อ่า โอ้ไอ้นี่มิจฉาชีพแล้วล่ะถ้า งั้นอะไม่น่าเรียกหมอแล้ว ถ้างั้นอะ เนี่ย สั่นขา
ทุกเทปเลยนะไม่ช่วยกูเลยสักเทปเลย อะมา อะลองดูลองดูลองดู
มามาเข้าเรื่องเกี่ยวกับไพ่ อ่าเลือกมาแล้วนะครับ อ่า ครับ
ไพ่ใบนี้จะเป็นตัวแทนของเอ็มบัปเป้ว่าในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้จะเป็นอย่างไร โอ้
ได้ไพ่สี่ไม้ความหมายของไพ่นะครับความหมายของไพ่คือ
เรื่องเกี่ยวกับความสุขความเจริญ ความได้เปรียบ อ่า เอาแล้ว
ความได้ความรักจากคนในทีมคนในครอบครัว
หรือเพื่อนร่วมงานถ้าเป็นภาษาฟุตบอล สี่ไม้
ก็องค์ประกอบอย่างชัดเจนเลยฝรั่งเศสเพื่อนในทีมอาจจะส่งเสริม
ทำให้เอ็มบัปเป้เนี่ยเป็นดาวรุ่ง เป็นดาว
ผมคิดว่าจะไม่มีคนซัพพอร์ตเขาแต่นี่ถ้าถ้าดูจากไพ่เนี่ยจะแสดงว่า
เพื่อนในทีมจะซัพพอร์ต อ่าก็อาจจะเป็นคนป้อนหาช่องทางให้กับเอ็มบาเป้ได้
ทำประตูได้เยอะเป็นดาวสันโวในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้ก็ได้
ถึงดาวสันโวเลยเหรอ ก็มีสิทธิ์นะเพราะสี่ แล้วมันบ่งบอกว่าจะจะเป็นแชมป์ได้ไหม
ไอ้สี่ไม้นี้ เอาเป็นว่าผมว่าไปได้ลึกแล้วกัน สามารถพาทีมชาติฝรั่งเศส
เข้ารอบลึกๆได้ อ๋อแต่อันนี้มันคือส่วนตัวของ ส่วนตัวของเอ็มบัปเป้ อ่า
แต่ถ้าเกิดดูจากในกลุ่มฝรั่งเศสอยู่กลุ่มดี

นะครับอะก็ต้องรอดูแล้วกันว่าทั้งทีมชาติฝรั่งเศสทั้งทีมเวิร์กหรือเพื่อนร่วมทีมเนี่ย
ทีมมหาชนในประเทศไทยทีมชาติอังกฤษ
แฟนฟุตบอลคนไทยเราเชียร์กันเยอะอยู่แล้ว ครับ

ตอนนี้ผมคิดว่าถ้าเด่นก็น่าจะเป็น

แล้วทำยังไงให้ตัวเองฟิตพร้อมลงเสมอด้วย
ผมว่าเขามีโอกาสแหละที่จะทำได้ดี
ถ้าทีมเล่นดีเขาจะเล่นดี

มันเป็นบอลที่ไม่ได้เน้นเกมลุกเลย
เน้นเกมรับเน้นปลอดภัยไว้ก่อน

เราก็ต้องยอมรับว่า เขาเป็นคนใช้โอกาสไม่เปลืองหรอก ครับ
ใช่ แล้วในบอลเมเจอร์ในทัวร์นาเมนต์แบบเนี้ย

แต่ถ้าบทถ้าเครื่องติดก็มาเรื่อยเหมือนกัน

ผมก็เลยว่ามองมองว่าปีนี้
อังกฤษก็จะไม่ประสบความสำเร็จเหมือนเดิมนั่นแหละ อ่าไม่ coming อืม

ทำให้อังกฤษชุดนี้ไปได้ไกลจริงนะ

อ่าก็คือ แต่ถ้าให้ผมมองตรงเนี้ยผมว่าด้วยวิธีการเล่น

ได้ครับ พี่ตะมาอะเลือกมา

เช่นอะไรฮะผมขอเอาไพ่ไว้เอาไพ่ไว้ก่อน เอาไพ่ไว้ก่อนเอาไพ่ไว้ก่อน อะยังไม่เปิด เวลา

ซื้อหมูซื้ออะไรในตลาด

ไม่ลองไปกินร้านอื่นๆดู

บางทีพอเปลี่ยนแล้วเงินเงินมันหล่น

ที่บ้านมาตามกูกูไม่เกี่ยวนะบ้าน

ความมุ่งมานะความพยายาม
ความต่อสู้ความดิ้นรน
เขามีความพร้อมแล้วนะ เขามีโอกาสที่ดีแล้วนะ
แต่อยู่ที่ว่าเขาจะคว้าโอกาสนั้น

เพื่อนร่วมทีมจะส่งเสริมเขามากน้อยแค่ไหน

มีความมุ่งมั่นมีความมานะพยายาม
แต่ว่าก็ต้องอยู่ที่เพื่อนร่วมทีมด้วย ใช่ถูกต้องครับ
คนต่อไปผมเลือกทีมชาติฮอลแลนด์แล้วกัน อ่า อ่า
อันนี้พี่ตาเขาเชียร์ฮอลแลนด์ในฟุตบอลโลก ครั้งนี้เหรอ

อ่านี่แฟนบอลของลิเวอร์พูลด้วย
ให้ทัศนะหน่อยเฟอร์จิลฟันได คิดว่า

สุดท้าย ฟานไดค์เขาสามสิบต้นๆแล้วป่ะ สามสิบเอ็ดประมาณนี้สามสิบสามสิบเอ็ด สามเออ

สามห้าคงคงไม่ได้ไปแล้วมั้ง
ซึ่งผมกังวลอย่างเดียว

เกร็งแล้วพลาดอะ

ครับ พี่แจ๊คว่ายังไงบ้าง
ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่า

ในทีมชาติแหละ เพราะชั่วโมงนี้มันก็ยัง
เหลือบซ้ายแลขวามันก็ยังไม่เจอใครที่ดีกว่าเขา

ต้องยอมรับปีนี้มันแย่จริง ใช่

เปิดไพ่ของฟานไดแล้วกัน อืม

กัปตันทีมด้วยไงผมมาเสียว

ฟันได แล้ว เปิดมาอ่าใบนั้นยิ้มให้พี่แจ็คเมื่อกี้

ได้ไพ่ดีอยู่นะ ได้ไพ่

ถือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมคอยสนับสนุน
ซึ่งอาจจะทำให้เฟอร์จิลฟันไดเนี่ยสามารถ เค้นผลงานออกมาได้ดีในฟุตบอลโลกครั้งนี้
ถือว่ามีโอกาสพาทีมฮอนแลนด์ไปรอบลึกได้อยู่นะ
คือทีมประสบความสำเร็จหรือเปล่าไม่รู้ แต่ฟานไดค์จะฟอร์มดีแหละ ถ้า ถ้าเป็นไพ่นี้มีโอกาสมีโอกาส ใช่
ถือว่าเป็นไพ่เพราะมันไพ่เป็นความเป็นราชาด้วย
ซึ่งความเป็นราชาก็ความเป็นเต้ยความเป็นใหญ่ ถือว่าอาจจะนำทัพให้อัศวินสีส้มไปไกลได้ในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับ
ถือว่าเป็นดาวเด่นอาจจะติดทีมยอดเยี่ยมของฟุตบอลโลกครั้งนี้ก็ได้ มาพูดถึงคนต่อไปเลยดีกว่า โอเคโอเค
เตะตาเหลือเกินทีมชาตินี้คือทีมชาติเบลเยียม เบลเยียมของเรานั่นเอง เลือกคนนี้แล้วกัน อ่า
ดาวเด่นของแมนซิตี้คือเควินเดอบรอย
แม่ทัพเออ อันนี้ในมุมผม แจ็คเห็นว่าไงเอ่ย ครับ

ชั่วโมงนี้เขาเป็นนักเตะที่มันเหมือนอยู่บนหิ้งไปแล้ว
ด้วยวิธีการเล่นของเขามันเล่นยังไงคนก็จับจ้อง
ผมคิดว่ายังไงก็คงโดดเด่นต่อให้ทีมจะไม่ประสบความสำเร็จนะ
อ่าโอเค เลือกมาแล้วนะครับ ผมเปิดเลย
ความหมายของไพ่นะคือสิ้นสุดการรอคอยเพราะเหมือนแบบประมาณว่าถึงฝั่งฝัน
ถ้าเปรียบเป็นภาษาฟุตบอล ได้ชงได้แชมป์ไม่เอานะ
อาจจะไม่ถึงขนาดนั้น ผ้าป่าคว่ำกันเยอะนะผมบอกเลย
เออใช่เนอะแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องภาษาฟุตบอล ผมคิดว่า อ่า
ฟอร์มของเขาเนี่ยน่าจะเค้นได้ประมาณหนึ่ง
ก็คือพูดแน่อยู่ในระดับรักษามาตรฐานของเขาได้
แต่ถามว่าอาจจะไปถึงฝั่งฝันไปไกลไหม
แล้วน่าจะพาเข็นให้ทีมชาติเบลเยี่ยมไปได้ไกลประมาณนึงแล้วกัน
อย่างน้อยผมว่าน่าจะเข้ารอบเข้ารอบแรกได้ง่ายแหละ
แต่รอบสองก็อาจจะต้องไปดูด้วยนะว่าจะไปเจอใคร
จะไปเจอสเปนเยอรมันหรืออะไรอย่างนี้

ตอนปีนี้มีโอกาสเนี่ยเราสี่คนสี่

มันจะแบ่งชมเชยคนละปีอย่างนี้เหรอ?
เออใช่ไงสี่ปี อะอะต่อ

คนต่อไปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นบอลโลกครั้งสุดท้ายของเขาแล้วนะครับ
ผมลุ้นให้เขาได้บรรลงดอคนต่อไปเขาจริงเขาควรได้ตั้งนานแล้ว
ก็ตั้งแต่ปีนั้นเขาควรได้ เขาควรได้อะ
ก็ควรจะให้เขาไม่ใช่ไปยกเลิก ส่งไปรษณีย์ไปให้ที่บ้านก็ได้ เออ
ไม่จัดงานก็ส่งให้เขาหน่อยโอ้ใจร้ายมาก
คือจริงเขาไม่ได้อยากได้มึงประกาศให้หน่อยว่า
กูได้นะเออ แม่
ได้บัลลงดอร์เงาไง โอ้โห
มันจะไม่มีคนจำไง มันไม่โดนจารึกมันไม่โดนจารึกจริงเขา
ผมว่าแบบเลวานนี่คือคือที่สุดอะ
งั้นผมเป็นตัวแทนเลวานแล้วกัน
โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ผมเลือกไพ่มาแล้ว

การเสียศูนย์ การพลิกคว่ำ เอาแล้ว โอ้
หรือพูดง่ายอาจจะมีเรื่อง
ราวอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นก็ได้

ถือว่าเลวานดอฟสกี้อาจจะมีปัญหา

รวมถึงเขาเรียกว่าไงอะ

ฟุตบอลโลกครั้งนี้ของเขาเนี่ย
ไม่เป็นไปตามที่เขาคาดหวังเอาไว้

ผมก็ถือว่าก็มีความแม่นเหมือนกันนะ
ถ้าดูจากภาพรวมเพราะต้องยอมรับว่าโปแลนด์เนี่ย

ที่มันมันจะออกมาดีมันก็อาจจะน้อยหน่อย
เพราะฟุตบอลมันต้องอาศัยทีมเวิร์กอะเนาะ

สามชื่อสุดท้ายเนี่ยน่าสนุกเลย

เนี่ย อะผมผมผม หยิบเลยเหรออ่ามา

ความหมายของราชินีถือถ้วยนะคะ

จะมีคนรักมีคนเมตตามีคนอุปถัมภ์
มีคนคอยช่วยเหลือส่งเสริม
เปรียบเป็นภาษาฟุตบอล

ผมคิดว่ามันก็จะคล้ายกับ

มันจะเด่นไปกว่านิดนึงก็คือ

นอกจากเพื่อนร่วมทีมแล้วแฟน

ตัดสิน โชคดวง หรืออะไรอะไร ประมาณเนี้ย

พูดง่ายสิ่งแวดล้อมต่าง

มันก็สมราคาเต็งหนึ่ง สมราคาเต็งหนึ่ง เนาะ

ไม่เสียแล้วก็ไพ่โดดเด่นด้วย

ไพ่ที่น่าจะส่งเสริมทำให้ดวงชะตา
ครับ ในฟุตบอลโลกครั้งนี้
นะจ๊ะ อะเหลือสองคน

ก็พูดง่ายนะฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของเขาแล้ว
สุดท้ายแล้ว สุดท้ายจริงๆแล้วล่ะ อืม โอ้โหถ้า ไม่มีทางมาข้างหน้าเป็น

โอเค ผมเลือกมาแล้วนะครับ

ความเอ็นดูได้พลังร้อนแรง

มันต้องดูองค์ประกอบหลายอย่างด้วยกัน

คู่รักมันก็ต้องมีคู่ที่ดีที่จะคอยส่งเสริมไปด้วยกันที่ดี แต่

ต้องดูต้องดูว่าเพื่อนร่วมทีม
จะช่วยส่งเสริมเขามากน้อยแค่ไหน
เหมือนคู่หูอะ partner ที่ดี อืมนะครับ เออเออก็

ใช่ครับ เออ น่าลุ้นนะ เออเออ เอออะ

มาคนสุดท้ายแล้วกันและเป็นกระแส

ตีคู่กับเจเลยเหรอ สุดยอดจริง
อะโอเคนั่นก็คือคริสเตียโน
โรนัลโด เปิดไพ่กันเลยแล้วกัน อ่า เชิญเชิญ
ผมเป็นตัวแทนโรนัลโดแล้วกัน อ๋อถึงว่าคุณก็ทัวร์ลงพอๆกัน
ก็เป็นตัวแทนกันได้ถูกต้องถูกต้อง เออรักกันนะ แน่
อะ เปิดไพ่เลยแล้วกันสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดได้ไพ่
Wheel of Fortune ผมจำได้ไพ่ใบเนี้ย
ชื่อไพ่อะไรนะ Wheel of Fortune ถ้าแปลภาษาไทยคือวงล้อแห่งโชคชะตา
วงล้อแห่งโชคชะตา อะไพ่ใบนี้นะครับเป็นอย่างที่เมื่อกี้พี่ตาบอกมา
แล้วถ้าถ้าที่เปิดมาอันนี้ถือว่าดีสุดไหม

ถือว่า ไม่หมายถึงว่ารวมรวมในในในนี้ไอ้นี่ดีสุดเลยป่ะ

เฮ้ยนี่เราไม่ได้เซ็ตนะนี่เปิดใบสุดท้ายแล้วเขาเป็นมันดูมันเซ็ตมากเลยนะ
นะครับเสริมความหมายต่อ
ไพ่ Wheel of Fortune นะครับคือวงล้อแห่งโชคชะตา
ถือว่าไพ่ใบนี้ทุกสิ่งอย่างเนี่ย
โรนันโดสามารถกำหนดชี้ชะตาว่าโปรตุเกสจะไปถึงฝั่งฝันได้ไหม
อันนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีลำดับต้นอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ
แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้
ผมคิดว่าโปรตุเกสน่าจะไปถึงฝั่งฝันเข้ารอบ
พูดง่ายๆไปถึงทะลุแปดทีมอาจจะสี่ทีมเลยก็ได้
ถ้าเอาถามแบบ ชัดๆนะที่เปิดมาทั้งหมดเนี่ยโดยโรนัลโด
โรนัลโดถือว่ามีโอกาสเข้าชิงแล้วเป็นแชมป์มากที่สุดไหม อะ

ถ้าดูตามหน้าไพ่นะต้องบอกก่อนนะถ้าตามหน้าไพ่นะครับ ซึ่งเป็น
ก็ดีนะหมายถึงว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในความหมายพี่รันผมเข้าใจว่ามันห้าสิบห้าสิบไง ครับ
ก็ถือว่าโอกาสสูงมาก
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น Wheel of Fortune เนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์หรือสิ่งแวดล้อมด้านข้างด้วยนะ
แต่ผมคิดว่าสถานการณ์และสิ่งแวดล้อมต่างๆของโปรตุเกสในในขณะนี้เนี่ย
ถือว่าน่าจะช่วยส่งเสริมทำให้โรนัลโด
ซึ่งยิ่งถ้าพูดมาอย่างนี้นะสิ่งที่เห็นจากไพ่ทุกใบอะมันจะมีหลักๆประมาณ สามสี่ ใบที่พูดถึงต้องมีองค์ประกอบที่มาช่วยเหลือ
ทั้งหมดทั้งมวลองค์ประกอบโปรตูเกตผมค่อนข้างเห็นว่าดีที่สุด ใช่

ผมรู้สึกว่าองค์ประกอบของโปรตูเกตชัดที่สุด
อาจจะมีเนม่าที่ดูองค์ประกอบในทีมชาติบราซิลที่ ดูแข็งแกร่ง
แต่ผมก็รู้สึกว่า โรนัลโดบรูโน่ โอ้มัน อ่ามันมันมันดูสอดคล้อง อืม ดีนะ
บราซิล อาร์เจนโปรตุเกสเนี่ยผมว่าองค์ประกอบรอบข้างดี ดีดีดี ใช่ใช่
ถือว่าไพ่โรนันโดไพ่ดีแล้วกัน

อันดับหนึ่งเลยนะ ผมให้โรนัลโด
โรนาโดตามหน้าไพ่นะต้องบอกก่อนนะถ้าตาม
หน้าไพ่นะครับ นี่คุณออกตัวบ่อยหลังพอแซวเยอะคุณเริ่มดูไม่มั่นใจเนี่ย
ใจกูเริ่มไม่ดี ใจคอเริ่มไม่ดี
นะครับอะคนที่สองที่ผมคิดว่าน่าจะสูสีกับโรนัลโดอะก็เมสซี่แล้วกัน
แต่เมซี่ต้องบอกก่อนนะเมซี่ต้องขึ้นอยู่กับสภาพเพื่อนร่วมทีมด้วยว่าจะส่งเสริมเขามากน้อยแค่ไหน อืม
คนที่สามที่ผมคิดว่าน่าจะไปได้อะโอเคก็คือฟานไดแล้วกัน
ส่วนถ้าดาวร่วงใช่ไหมถ้าตามหน้าไพ่นะ ก็เลวานดอฟสกี้
เพราะถ้าตามหน้าไพ่เลวานได้ไพ่ไม่ดีเนาะ นะครับ ครับ โอเค
ก็ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้หลักวิจารณญาณในการรับชมรับฟังในครั้งนี้ด้วยละกันนะครับ
ดูเพื่อจับผิดก็ได้ แล้วก็พอมันออกมาแล้วมันไม่เหมือนอะ ไม่ตรงอะ
ก็ค่อยมาด่ามันอีก ที แค่ นั้นเองอ่า อ่า อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวผมไปแปะเฟซบุ๊กส่วนตัวไว้ให้เลย ในคอม เมนต์ ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ถามพี่แจ๊คตั้งแต่ต้นเลยเออ เรา ไม่เอาสิเนี่ย
แล้วบอลโลกปีนี้พี่แจ๊คเชียร์ทีมอะไร เออ

ส่วนตัวคิดว่าอาเจนติน่า อ่าให้อาเจน

ผมมารู้สึกรู้สึกคือคือ

มันใสว่ามันคือบราซิลแหละ
แต่เรารู้สึกว่าเราอยากให้เจนีน่าวะ

คือยุคมาลาโดน่าเราก็ยังเด็กเนอะ

แต่พอเราเราไม่ได้เห็นเนี่ยมันแบบเฮ้ยมันเราอยากเห็น
สักครั้งหนึ่งที่แบบอาเจนติน่าเว้ยที่เขาบอกว่ามันเก่ง

ตั้งแต่วันที่อะไร ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนจนถึง สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ
ก็ติดตามข้อมูลได้ทางทุกช่องทางของไทยรัฐนะครับ ไม่ว่าจะไทยรัฐออนไลน์ไทยรัฐ
ทีวี หรือทาง หนังสือพิมพ์ทีวีหรือหนังสือพงหนังสือพิมพ์มียกอย่างนะครับ
ก็เขียนได้เขียนปรายศนียบัตรทายผล
หรือจะเขียนมาด่าพี่รัน

เราเป็นคนของประชาชนแล้วเราเปิดกว้าง เราเปิดกว้างให้เขา โอ้ คือบางคน
บางคนเขายังเขาไม่อยากเข้ามาคอมเมนต์ไง

แล้วเดี๋ยวถ้าสมมุติทางพนักงานหรือเจ้าหน้าที่เขาคัดว่า

คุณก็หารางวัลพิเศษให้เขาไป โอ้ย

ร่วมลุ้นชิงโชคไปกับเราได้นะครับ

ก่อนจะลาไปผม ขออีกสักหนึ่งคำถามครับผม

ก่อนไทยจะไปบอลโลกไทยจะได้ดูไหมก่อน

อ่าใบนี้นะเอาใบแรกเลยนะ

เรายังไม่รู้นะว่าเราจะได้ดูบอลโลกหรือเปล่า

ได้ไพ่อัศวินถือไม้ เอ้ย

อัศวินคือตัวแทนของความเป็นนักรบ

รวมถึงภาษาฟุตบอลเลย อ่า

คุณลืม เทปนี้ออนแอร์ บอลโลกเตะแล้ว ว่า
แปลว่าวันที่คุณพูดเนี่ยเขารู้อนาคตนะ
อย่าเห็นว่ามันรู้แล้วมันเอาไพ่เอาไว้เพื่อจะ ขยี้ให้เต็มที่

ผมว่าได้ดูผมว่าได้ดูแล้วกันอะ แต่ผม
ส่งมาอย่างนี้ผมว่าได้ดู ตัวผมเองก็คิดเหมือนเขา
ผมคิดว่าเขาเรียกอะไรนะเขาไม่ยอมเสียหน้าหรอก

ก็คิดว่าคงได้ดูแหละแต่จะได้ช่องทางไหน

ได้ดูด้วยเงินใครก็ว่าไป
ช่องทางตามธรรมชาติอะไรก็ว่าไป ครับ
ถือว่าไพ่ดีผมว่าได้ดู

ฝากผลงานหน่อยแล้วกันซิงเกิ้ลใหม่อะไรยังไง

ถึงห้าทุ่ม ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับที่เหลือก็ติดตามได้ทางเพจกีฬา ครับ ผม

ก็มีครับก็ไปตามก็ได้ตามก็ได้ ไอ จี ก็แจ็คเล็กเลยครับ อ่าตรง

ลอง search หาได้เลย นะครับอะ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่แจ็คเลยอีกทีนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ ยินดีเลยครับยินดีมากครับ เชิญมาใหม่นะครับ โอเคก็
ยังไงวันนี้ก็ ฝากรายการเราด้วย ทางเรา อ่า

ช่วงประมาณทุ่มหนึ่งโดยประมาณ
ก็จะ มาติดตามกับรายการเรานะครับ

ตรวจดวงชะตานักเตะที่รักนะครับก็

อยากเห็นหน้าอยากเห็นอยากเห็นหน้าค่าตา

นะครับผมก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับ

ฝากติดตามผลงานพี่แจ๊คเล็กด้วย
เช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็ติดตามผลงานทีม

ยอดเยี่ยมเลยยอดเยี่ยมเลย ถ้ามี
แต่ว่านิดเดียวนี่สตูที่โทษทีพี่แอร์นะเนี่ย

ผมว่าเป็นดูดวงให้เจวรปัตร
ให้ทุกคนมาร่วมเปิดไพ่ให้คุณเจวรปัตรเนี้ย เอ้ย เฮ้ยดีนะ เรียกปุ๊บ

แล้วตัวเขาไม่ต้องมาผมว่าสนุก ผมว่าสนุกสุด

ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับครับผมสวัสดีครับ สวั สดี ครับ สวัสดีครั บ
ขอบคุณนะครับพี่แจ๊ ค ขอบคุณครับผม จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอ